แล้วป้าไปติดหัวมันเมื่อกี้แล้วป้าไปติดหัวมันเมื่อกี้แล้วป้าไปติดหัวมันเมื่อกี้

เป็นลมแน่ๆเลย
เร็วโทรแจ้งเลยสิโทรแจ้งเลยสิอย่าช้า

คือฝั่งของ
แม่ค้าที่เป็นลูกหนี้นั้นโดน

นั่งแบบเลือดออกปากออกจมูก
อยู่กำลังจะเป็นลมนี่ส่วนคนอื่น
ไปรุมล้อมฝั่งที่มาทำร้าย ค่ะ
การนี้เกิดขึ้นในตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่

โต้เถียงกันอยู่เนี่ยนะฮะก็คือ
ชาวโบ้งชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ย
มารุมของมารุมกลุ่มผู้หญิง
นะฮะกลุ่มหนึ่งนะฮะ จากนั้นก็
ต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยคนเจ็บ
กันนะครับท่านผู้ชมครับมีบาดแผล
แตกที่จมูกเลือดไหลอาบอยู่เลย
จะเป็นลมด้วยนะครับเพราะว่าท้องอ่อนอยู่นี่
กู้ภัยก็มาช่วยนะครับเหตุการณ์เกิด

สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากนั้นสพสัตหีบก็ลงพื้นที่
มาตรวจสอบนะครับ หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามี
การทำร้ายร่างกายกันในตลาดนัด
ร้อยไร่นะครับหญิงสาวที่ถูกทำร้าย
จนบาดเจ็บนี่นะฮะดั้งจมูกนี่เลือด
ไหลนี่นะฮะอายุยี่สิบสี่
ปีนะครับกู้ภัยก็
นำตัวส่งโรงพยาบาลไป เพื่อน
แม่ค้าในตลาดบอกว่าเธอกำลังตั้งท้องอ่อน
อนด้วยนะครับผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนที่จะเกิด
เหตุมีกลุ่มผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงสามคน มาที่
ตลาดมาเรียกหาคนเจ็บ
นะคนเจ็บก็ออกไปคุย
แล้วก็มีปากเสียงกันเกิดขึ้นก่อนที่
คนเจ็บจะถูกรุมทำร้ายถูกชก
จนดั้งจมูกแตก

ที่อยู่ในกลุ่มคู่กรณีที่มาทำร้าย

แล้วก็มีค่าเช่าห้องพักค่าน้ำค่าไฟด้วย
แต่ฝั่งนั้นมาด่าแล้วก็พูดจาท้าทายก่อน

มีการลงไม้ลงมือกันเกิดขึ้น
ตำรวจก็เลยให้คนเจ็บไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะฮะ

แล้วเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจรจากลายเกลี่ยกันว่าจะเอายังไง
ทางฝั่งคนเจ็บจะแจ้งความดำเนินคดีแบบไหนยังไงไหม
หรือว่าเข้าข่ายการทวงหนี้โหดหรือไม่อย่างไร